คุณผู้ชมครับปฏิบัติการยิงขีปนาวุธโจมตีซีเรียของสหรัฐและชาติพันธมิตรที่เกิดขึ้น
โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการตอบโต้รัฐบาลซีเรียที่ใช้อาวุธเคมีในการปราบปรามประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาล
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือวิดีโอล่าสุดที่ถูกเผยแพร่โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แสดงให้เห็นการปล่อยขีปนาวุธจากเรือดำน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มุ่งหน้าไปยังซีเรียเมื่อเช้ามืดวันเสาร์ที่ผ่านมา
ส่วนนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นสภาพก่อนและหลังของเป้าหมาย สาม จุดในซีเรีย ที่ถูกสหรัฐและพันธมิตรอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ปฏิบัติการยิงขีปนาวุธโจมตี
โดยเป้าหมายทั้ง สาม จุดมีทั้งศูนย์วิจัยในกรุงดามัสกัส ที่สหรัฐระบุว่าถูกใช้เป็นที่พัฒนาอาวุธเคมี ส่วนอีกสองแห่งเป็นคลังเก็บอาวุธเคมีใกล้เมืองฮอมส์
สหรัฐและพันธมิตรอ้างว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการตอบโต้ที่กองทัพรัฐบาลซีเรียของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดใช้อาวุธเคมีโจมตีประชาชนของตัวเองในเมืองดูมา
พื้นที่ยึดครองของกบฏเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ คน แต่ทางการซีเรียปฏิเสธข้อกล่าวหา

ด้านประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย ประณามการโจมตีซีเรียของสหรัฐและพันธมิตรว่าเป็นการลุกราน
พร้อมย้ำว่าข้ออ้างที่ว่าซีเรียใช้อาวุธเคมีโจมตีพลเรือนนั้นเป็นเรื่องเท็จ
โดยรัสเซียได้เสนอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ประนามการโจมตีซีเรียของสหรัฐและพันธมิตร
แต่มติดังกล่าวถูกปัดตกไม่ได้รับ เสียงส นับสนุนเพียงพอ En contra.
โจมตีนี้ถูกตั้งคำถามว่าจะนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับรัสเซียและอิหร่าน
คู่ขัดแย้งที่ล้วนมีกองกำลังอยู่ในซีเรียหรือไม่
แต่ก็มีนักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งที่มองว่านี่ไม่น่าจะนำไปสู่สงครามบานปลาย
เนื่องจากเป้าหมายโจมตีครั้งนี้คือคลังอาวุธเคมีของซีเรีย
ไม่ใช่ฐานของรัสเซียและอีรานแม้ทั้งสองประเทศจะออกมาประนามรุนแรง
แต่การตอบโต้สหรัฐโดยตรงไม่น่าจะเกิดขึ้น
ขณะที่รูมาร์คเกอร์ลิชนักวิจัยอาวุโสจากมูลนิธิ
ยังสงสัยว่าการโจมตีนี้จะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญอย่างไร
กับสงครามกลางเมืองซีเรียที่ยืดเยื้อมา เจ็ด ปี At most, it, it would be another warning to the Assad axis, to Moscow, to Tehran, not to use poison.
นักวิจัยเอาโสจากมูลนิธิจะส่งผลอย่างมีนัยยะสำคัญอย่างไร
จะเดินทางถึงกรุงดามัสกัส และคาดว่าจะลงพื้นที่เมืองดูมาเพื่อสืบสวนหาข้อเท็จจริงต่อกรณีที่รัฐบาลซีเรียถูกกล่าวหาว่าใช้อาวุธเคมีโจมตีประชาชนจนเป็นเหตุให้สหรัฐและพันธมิตรยิงขีปนาวุธตอบโต้ ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวี